คนนี้ขับรถไปกับแฟนหันไปคุยกับแฟนด้วย ข้างหน้าชนหลวงพ่อครับ อืม
โอ้โหชนจังจังเลยครับคุณผู้ชมครับ พระภิกษุรูปนี้ก็ ค่ะ
ท่านอายุมากแล้วนะฮะกำลังข้ามถนนครับจะไปรับบิณฑบาตอีกฝั่งหนึ่งฮะ
รถก็ค่อนข้างเยอะท่านก็มาหยุดอยู่กลางถนนครับ
รอจังหวะรถโล่งแล้วท่านจะข้ามไงจังหวะนั้นมีรถเก๋งคันนี้พุ่งชนท่านอย่างจังครับ
ร่างลอยกระเด็นลงไปกองกับพื้นเลยนอนกับพื้นเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับปากซอย
พระราชวิริยาพรสองทับหนึ่งพระประแดงสมุทรปราการครับ
หลังเกิดเหตุครับกู้ภัยร่วมกับตันยูปฐมพยาบาลนะครับ
แล้วก็พระรูปดังกล่าวเนี่ยท่านชื่อว่าพระชัยชนะอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นพระลูกวัดนะครับ เป็นพระลูกวัดภัยยนต์พลเสพราชวรวิหารครับ
ยังรู้สึกตัวนะครับถามตอบรู้เรื่องฮะนี่ครับ
นี่ฮะ นายธีรพัฒน์เกรดประเสริฐคนขับรถเก๋งนะครับ
เล่าบอกว่าเขาขับรถมากับแฟน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุหันไปคุยกับแฟนครับ
หันกลับมาอีกทีโอ้โหชนพระชัยชนะเข้าซะแล้วครับ

หลังจากนั้นก็เขาก็ลงไป ลงไปดูแลช่วยเหลือนะครับ

ค่ะ เรื่องของบนท้องถนนเนี่ยมันวินาทีเดียวจริงๆ
เดียวจริงจริงนะคะต้องมีสติตลอดเวลาอืม